มาดูเรื่องเศร้านะคะสาเหตุเกิดจากรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ
สุดท้ายแล้วผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุสักประมาณหกสิบปี
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนจ่อยิงไปที่แฟนสาวอายุห้าสิบเอ็ดปี
ปิดฉากเรื่องของรักสามเศร้านะคะ
แล้วหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จนะเอาผ้ามาห่อศพของผู้ตาย
ก็คือแฟนของตัวเองเนี่ยเรียกพ่อแม่แฟนให้มาดู
แล้วตัวเองก็หลบหนีไปนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
หลังเกิดเหตุตำรวจสพบทองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้แหละค่ะ
ที่ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
พอไปตรวจสอบค่ะคุณผู้ชมพบศพผู้ตายก็คือนางกมลชนกตวงพรกนก
อายุห้าสิบเอ็ดปีนอนเสียชีวิตอยู่นะคะแล้วก็ถูกคลุมด้วยผ้าห่มสีแดง
มีหมอนหนุนหัวอยู่ด้วยทุกอย่างทำอย่างดีเลยค่ะ
ข้างโต๊ะเนี่ยมีอาหารที่ทำเสร็จแล้วเพื่อเตรียมนำไปขาย
เพราะผู้ตายเนี่ยมีอาชีพขายอาหารเจที่ตลาดเนี่ยค่ะ
จากการตรวจสอบสภาพศพผู้ตายถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง
ยิงเข้าไปที่ลำตัวหลายนัดนะคะรวมแล้วก็สักหกเจ็ดนัด
กระสุนตกอยู่ตำรวจเขาก็เลยเก็บรวบรวมไว้เป็นพยานหลักฐาน
ทีนี้จากการสอบถามนางเจียมเปรมปรีแล้วก็นายบุญชาวไทย
พ่อแม่ของผู้ตายเล่าบอกว่าเมื่อสักประมาณตีสี่ได้ยินเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เสียงลักษณะคือเสียงเสียงปืนนะคะแต่ก็ไม่คิดว่าเป็นเสียงปืน
ได้ยินเสียงของนายพฤษอายุหกสิบปีที่มาผัวพันติดพันลูกสาว
แล้วก็มาใส่อยู่กับลูกสาวที่บ้านมาตะโกนเรียกให้ ทั้งสองคนออกมาดูศพลูกสาว
ทั้งสองคนก็เลยออกมาดูเห็นผ้าเนี่ยคลุมศพแต่ก็ไม่กล้าเปิดนะคะว่าเอ๊ะเป็นศพจริงหรือเปล่า
สุดท้ายตัดสินใจไปเรียกผู้ใหญ่บ้านให้มาเปิดดู
พอเปิดดูเท่านั้นแหละค่ะลูกสาวกลายเป็นศพซะแล้ว
ทีนี้สาเหตุน่าจะมาจากเพราะว่าเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนอะไรประมาณนี้
เพราะว่าตัวเขาเองทั้งพ่อและแม่เคยดุด่าว่ากล่าวลูกสาวไปแล้วหลายรอบ
บอกว่าให้เลือกได้ไหมเลือกเอาสักคนเดียวไม่ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวก็จะฆ่ากันตาย
จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมานายบีอีกคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งที่มาติดพันธุ์ผู้ตายเนี่ยนะคะ
มาช่วยทำอาหารเพื่อเตรียมที่จะไปขายที่ตลาดก็เลยทำให้นายพฤษคนก่อเหตุเห็นแล้ว
ไม่พอใจมีปากเสียงกันจนในบีเนี่ยต้องขับรถหนีออกไป
จนกระทั่งมาเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น
ส่วนตัวนายประพฤติหลังก่อเหตุยิงแฟนตัวเองแล้วก็หลบหนีไปนะคะ

เบื้องต้นตำรวจก็ได้มีการลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ก็รู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ
คาดว่าน่าจะสามารถติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้เร็วๆนี้นะคะ